มีจังหวัดใดบ้างที่มีผู้ป่วยโควิด๑๙
แล้วมีจังหวัดใดบ้างที่ยังไม่มีผู้ป่วยเลย
เอาไปดูรายภาคกันก่อนไปเริ่มที่ภาคกลาง
คุณผู้ชมกรุงเทพแน่นอนยังพบผู้ป่วยเยอะที่สุดนะฮะ
รายรองลงไปก็เป็นนนทบุรีหกสิบแปดราย
สมุทรปราการ สามสิบสาม ราย ปฐุมธานี สิบสี่ กาญจนบุรี เก้า
สาครประจวบนครปฐมจังหวัดละเจ็ดสระบุรีลบบุรี สระบุรีสามลบบุรีสองนะฮะส่วนสุพรรณนครนายกเพชรบุรี
จังหวัดละหนึ่งรายครับภาคเหนือเชียงใหม่
พบผู้ป่วยเยอะที่สุดคือ สิบเอ็ด ราย
แม่ห้องศรเพชรชบูรณ์จังหวัดละสามราย
ตากสุโขทัยจังหวัดละสองราย
ส่วนพยาวแพร่พิศนุโลกอุทัยธานีจังหวัดละหนึ่งรายครับ
ส่วนอีสานอุบลเยอะที่สุดเลยครับตอนนี้สิบสองราย
บุรีรำเก้ารายนครราชศรีมาสุรินอุดรจังหวัดละแปดราย
มุกดาหาร สี่ ราย ชัยภูมิขอนแก่นเลยร้อยเอ็ดจังหวัดละ สอง ราย
ส่วนภาคตะวันออกนะฮะพบผู้ป่วยเยอะที่สุดอยู่ที่จังหวัดชนบุรี สามสิบหก ราย
ระยอง สอง รายครับ ส่วนภาคใต้ภูเก็ตพบเยอะที่สุด สี่สิบเอ็ด รายนะฮะเมืองท่องเที่ยว
ยาลา สี่สิบ ราย ปัตตานี สามสิบสาม สงขลา ยี่สิบเจ็ด สุราษฎร์ สิบ กระบี่กับนราธิวาส
จังหวัดละเจ็ดรายพัทธลุงสี่นครศรีธรรมราชสามและก็ตรังสองครับ
จากนี้ยังมีผู้ป่วยที่รอผลการสอบสวนโรคยังไม่สามารถระบุจังหวัดได้อีก สองร้อยสี่สิบหก ราย
ทำให้ภาพรวมตอนนี้อย่างที่รายงานไปข้างต้นคือ
ผู้ป่วยในไทยหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้ารายครอบคลุมพื้นที่ห้าสิบเจ็ดจังหวัด
เยอะสุดก็อยู่ภาคกลางใต้อีสานตะวันออกแล้วก็เหนือตามลำดับ
ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าคนที่ป่วยต่างจังหวัดเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
กำลังจะแซงกรุงเทพไปอยู่แล้ว

เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพัก
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิต
แต่มารู้ว่าเป็นโควิด สิบเก้า ก่อนเสียชีวิตเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง
และจากการสอบสวนโรคปรากฏว่าไปดูมวยมาถึงสองสนามด้วยกันนะคะ
ก่อนหน้านี้รวมถึงแมทที่ทำให้เกิดการกระจายเชื้อมากที่สุด
ก็คือที่ลุมพินีวันที่หกใช่วันที่หกมีนาคมนี้นะคะ
โควิดสิบเก้าจังหวัดนนทบุรีเปิดเผยข้อมูลบอกว่า
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะนายไกรธวัฒน์ทินสมนายอำเภอเมืองนนทบุรี
รับรายงานว่ามีชาวบ้านในพื้นที่เสียชีวิต
จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุ หกสิบแปด ปี
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะคะ
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าชายคนนี้เดินทางไปดูการชกมวยที่ลุมพินี
มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นนี่คือไทม์ไลน์นะคะ
ช่วงเวลาค่ะอย่างแรกเลยไปดูมวยมาที่ลุมพินีหกมีนาคม
กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสองวันไปดูมวยอีกเปลี่ยนสนามค่ะทีนี้
ไปที่สนามมวยอตกสามที่นนทบุรี
หลังจากนั้นก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีก สิบสองถึงสิบห้า มีนาคม
ไปร่วมงานสวดอภิษฐรรมศพที่วัดไซม้าอำเภอเมืองนนทบุรี
ช่วงหกถึงสิบห้ามีนาคมกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ และรับเชื้อมาแล้วเนี่ยนะคะช่วงนี้สามารถแพร่แพร่ได้แล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน
ก็เลยทานยาเกี่ยวกับเรื่องของอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน

กระทั่งยี่สิบหกมีนาคมไข้ขึ้นค่ะสุดหนักเลย
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลนนทเวชสุดท้ายเสียชีวิตเที่ยงคืน ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ
วินิจฉัยว่าเสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากผู้ชายคนนี้เสียชีวิตโรงพยาบาลนำศพบรรจุใส่ถุงซิปล็อกสามชั้นค่ะ
ที่ญาติจะรับศพกลับไปชาปนกิจช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็คือเย็นเมื่อวานนี้ที่วัดใหม่ทางหลวงที่นนทบุรี
จ่าสิบเอกมงคลอัศวะนิโคธรนายกเทศบาลตำบลไซม้า
นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อม
รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไซม้า
พากันไปค่ะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่บ้านผู้เสียชีวิต
และในบริเวณหมู่บ้านของผู้เสียชีวิต
เพื่อให้ประชาชนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเกิดความสบายใจ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะการป้องกันตัวเองยังต้องทำเหมือนเดิม
ใช่นะคะโดยเฉพาะการอยู่บ้านนี่ก็ช่วยชาติได้
แล้วก็ทำให้ตัวเองปลอดจากโรคด้วย
ลงไปตรวจสอบในหลายๆจังหวัดกันหน่อย
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร
ที่จังหวัดนครราชสีมามีการสั่งปิด
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติในสองแห่งด้วยกัน
หลังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหนึ่งราย
ตอนนี้รวมแล้วโคราชเนี่ยมีสิบสามรายแล้วนะคะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามปี
ติดเชื้อมาจากผู้ป่วยรายที่สิบสองซึ่งเป็นเพื่อนกัน
ผู้ป่วยรายนี้เป็นพนักงานบริการ
เดินทางกลับจากปลอยเป็ดกัมพูชา
มากรุงเทพเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม
จากนั้นเดินทางกลับมายังจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
ผู้ป่วยรายนี้ยังเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

กระทั่งได้รับผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อ
ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ
ส่งผลให้ยอดผู้ป่วยรวมตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม รายนะคะ
นอกจากนี้นายวิเชียรจันทรโณทัย
ว่าราชการจังหวัดก็ยังสั่งปิดสถานบริการเพิ่มเติม
คือร้านตัดผมร้านเสริมสวย
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสองแห่ง
คือบ่อน้ำผุดในอำเภอปากช่อง
แล้วก็น้ำตกวังเนรในอำเภอสูงเนิน
เพื่อเฝ้าระวังการระบาดของโรคค่ะ

นายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยออกตรวจให้กำลังใจ
แล้วก็มอบสิ่งของแก่ผู้ปฏิบัติงาน
ตามจุดตรวจหนองแวงในอำเภอเมือง
แล้วก็จุดตรวจบึงไซทองที่อำเภอจังหาร
กำชับให้ตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกในพื้นที่
เพื่อสกัดการระบาดของโรค
กลุ่มที่เน้นเป็นพิเศษคือชาวบ้าน สองร้อย คนค่ะ
ที่เข้าไปร่วมงานแต่งงานในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลคำนาดีอำเภอโพนทอง
ซึ่งก็ตรวจพบผู้ป่วยแล้วหนึ่งคน
ล่าสุดตอนนี้มีการสั่งปิดทุกหมู่บ้านเลยนะคะ

ไปเร่งตัวเร่งตามหาตัวชาวบ้าน
คนดังกล่าวมาสอบสวนคัดกรองโรค
ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดร้อย
ตอนนี้พบผู้ป่วยแล้วสามราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรอผลตรวจอีกสิบรายด้วยกัน

นายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัด
แถลงข่าวยืนยันว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว สอง ราย
รายแรกเนี่ยเป็นผู้ชายวัยหกสิบห้าปีอยู่ในอำเภอจุน
ก็มีประวัติทำงานในสถานบันเทิงย่านอโศก
แล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
จากนั้น ยี่สิบสี่ มีนาคมมีอาการไข้สูงปวดเมื่อยตามตัว
ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาล
ส่วนผู้ป่วยอีกรายนะคะอยู่ในอำเภอเชียงคำ
คนนี้เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดปีทำงานในร้านนวดอยู่ในกรุงเทพ
ก็เดินทางกลับด้วยรถทัวร์โดยสารเส้นทางกรุงเทพเชียงของ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
กลับถึงภูมิลำเนาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
จากนั้น ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลก็พบว่าติดเชื้อนะคะ
คุณผู้ชมต่อเนื่องไปที่บุรีรัมย์กันต่อ
ล่าสุดตอนนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็นสี่รายรวมเป็นเก้ารายแล้ว
รายใหม่เป็นหญิงที่กลับจากกรุงเทพหนึ่งคน
ส่วนอีกสามคนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันที่สัมผัสใกล้ชิดกับคนต่างชาติ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนติดเชื้อเพิ่มหลายรายเนี่ยนะคะ
เพราะว่ากลุ่มคนติดเชื้อไปสังสรรค์ไปดื่มเหล้ากับคนในหมู่บ้าน
นี่แหละก็เลยทำให้เชื้อแพร่กระจายเป็นวงกว้าง
จังหวัดประกาศให้ปิดทั้งสามหมู่บ้านที่มีการพบผู้ป่วยสี่รายแล้ว
นั่นก็คือหมู่เจ็ดที่บ้านหัวถนนในตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวด
หมู่เจ็ดที่บ้านตากองและหมู่สิบสองที่บ้านสระกลาง
ในตำบลหนองตะครองอำเภอละหานทราย
และนี่คือบรรยากาศที่ทางเข้าออกของหมู่บ้านหัวถนนนะคะ

คือเจ้าหน้าที่เขามีการตั้งด่านคุมเข้มสี่จุดเข้าออกหมู่บ้าน
คุมเข้มห้ามคนเข้าออกอย่างเด็ดขาด
แต่ว่าหากใครมีความจำเป็นจะต้องเข้าต้องออก
ก็ต้องขออนุญาตจากพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่
หรือผู้บัญชาการเหตุการณ์เท่านั้น
ฝ่าฝืนนะคะจะต้องระวังโทษจำคุกหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาถ้าไข่แพงก็เลย

แต่ว่าถ้าอุปกรณ์ทางการแพทย์มันไม่พอทำยังไงล่ะ

เอาฝาชีมาทำที่ครอบหัวคนป่วย

เป็นเรื่องจริง เรื่องจริงคุณหมอต้องทำอะมันไม่พองบมันไม่พออุปกรณ์ไม่พอก็ต้องทำแบบนี้แหละครับเนี่ยเป็น เฟซบุ๊ก ของนายแพทย์กิติพงศ์ทีคพุทธนะเป็นแพทย์ประจำโรง
พยาบาลแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ใช่ครับนะฮะคือผู้ป่วยคนนี้ อันนี้ผู้ป่วยนะ
กำลังรักษาตัวต้องทำแบบนี้เลยฝาชีพลาสติกกับถุงพลาสติกเนี่ย
คลุมศีรษะผู้ป่วยแล้วบอกว่าห้องฉุกเฉินแคบ
งบที่จำกัดแต่เพื่อไม่ให้เชื้อมันฟุ้งกระจาย
ที่เราทำได้ดีที่สุดคงประมาณนี้แหละ ค่ะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละนะฮะหลังจากโพสต์ไปไม่นานโอ้โห
มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากเยอะมากนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยต้องเดินทางไปหาคุณหมอกิติพงศ์นะฮะ
ซึ่งเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลแม่ออนซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นี้
ก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้ทั้งฝาชีกับถุงพลาสติกที่เอาไปครอบหัวผู้ป่วย
เพราะว่าคือผู้ป่วยต้องพ่นยา ประกอบกับโรงพยาบาลมันเล็ก
ห้องฉุกเฉินมันมีแค่สามเตียงทำให้ยาที่พ่นมันจะฟุ้งกระจายไปทั่วห้องไง
เสี่ยงเสี่ยงต่อการที่มันจะแพร่เชื้อได้ก็ต้องทำแบบนี้แหละนะฮะ
แล้วคุณหมอเองก็พาทีมข่าวไปดูจุดคัดกรองคนไข้ที่ไปอ่า
ที่เป็นป่วยเรื่องของทางเดินหายใจที่ลานจอดรถหน้าห้องฉุกเฉินนะครับ
กันพื้นที่ไว้คัดกรองผู้ป่วยเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
เอาแผ่นพลาสติกเนี่ยทำฉากกั้นแบบนี้แล้วเอาท่อแป๊บเนี่ยมาทำเป็น
เนี่ยอุปกรณ์ครอบแบบนี้ครับนะป้องกันเรื่องของสารคัดหลัง
รวมทั้งเตียงเองก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันเพื่อให้เพียงพอในการที่จะกักตัวผู้ป่วยในการพ่น
ยาต่างป้องกันตัวเองด้วยป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ป้องกันคนที่ไปเยี่ยมไข้ด้วยเพราะว่าสาเหตุหลักเลยอุปกรณ์ไม่พออืม
นะครับตอนนี้หลายโรงพยาบาลก็ต้องรับบริจาคกันแล้วเพราะมันไม่พอจริง
ใช่ค่ะเห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมที่ ถือว่าตอนนี้ยังดีนะที่ตัวเองไม่ป่วย
เพราะฉะนั้นช่วยเหลือคุณหมอด้วยนะ ถูกต้องครับใครมีกำลังก็ช่วยกันบริจาคนะครับ
ค่ะหรือถ้าไม่มีกำลังบริจาค อยู่บ้านไงคะเป็นวิธีการช่วยคุณหมอที่ดี ที่สุด ดีที่ ดีที่สุดเลย
อยู่บ้านเพื่อชาติ ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยนะคะ มีหลายคลิปแชร์ออกมาในโลก
เชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่แหละทั้งดีและก็ไม่ดี
แต่มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งโดยในภาพเนี่ยเป็นวัยรุ่นผู้ชายคนเดียว
เขาเอามือไปชักเข้าชักออกเนี่ย
บริเวณจุดที่เขาจ่ายแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติ

แล้วพอไหลออกมาตัวเองก็ไม่รับเอาแอลกอฮอลนั้น

บางคนหาซื้อยังไม่ได้เลยนะ เออ

แล้วก็ตามนะคะเห็นใจคนที่เขาอยากใช้จริง

นี้เลยนะคะคลิปนี้ถูกแชร์
อืม อะไม่เหมาะไม่ควรครับจะทำแบบนี้เนาะเซลล์มันหายากครับ

ตำรวจทางหลวงเนี่ยนะคะที่จังหวัดแพร่เนี่ย

หน้ากากอนามัยแพงมีการโพสต์คลิปสอนทำหน้ากากอนามัยพลาสติกใส

มาดูสิฮะ สกัดโรคโควิด สิบเก้า คือชาวเน็ตเห็นแบบนี้
กันแชร์คลิปทั่วโซเชียลเลย

ทำหน้ากากอนามัยพลาสติกใสใช้กันเองแบบง่ายนะคะ

เขาบอกว่ากำลังได้รับความนิยมก็คือพลาสติกใสที่มันปิดหน้า
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าท่านเป็นผู้ป่วย
จามหรือไอออกไปสารคัดหลังมันจะไม่กระจายไปด้านหน้า
มันจะโดนอันนี้แล้วมันตกลงที่พื้น

ทำให้ไม่เกิดการกระจายของสารคัดหลัง

เดี๋ยวอันนี้ก็ช่วยบรรเทาได้
เขาก็บอกว่าเนี่ยได้รับนโยบายมาจากผู้บังคับบัญชา
ให้จัดกำลังพลเข้าร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยงาน
ในการตั้งจุดตรวจคัดกรองประชาชนอย่างเข้มข้น

ทีนี้ก็ต้องจัดหาหน้ากากอนามัยมาใช้
แต่ว่าปัจจุบันหน้ากากหายากไงคะ
หายากหาไม่ได้ราคาก็สูงอีก
ทำยังไงดีจะมาช่วยป้องกันการติดโรคได้
หาวิธีนำวัสดุที่มีในสำนักงานที่บ้านเนี่ยมาประดิษฐ์เองนะคะ

หน้ากากพลาสติกใสแบบนี้ต้นทุนไม่มากค่ะ
ใช้วัสดุที่มีก่อฟองน้ำ
ปกพลาสติกกระดาษกาว
เย็บกระดาษแล้วก็ยางยืด

ทำเสร็จแล้วก็ใช้แอลกอฮอลเช็ดทำความสะอาดสักหน่อยก่อนเอาไปใช้

เขาเรียกว่าอะไรนะปกรายงานใช่ไหม

เสร็จแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์สักหน่อยนะคะ

ซ้ำได้ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อย
หากใครสนใจทำตามได้เลยนะคะ

คือปิดได้ หมดเลยหูตาแล้ว ก็ปาก นะครับอืม ถูกต้อง

จมูกปากนะฮะอันนี้สอนทำหน้ากากของผมเนี่ย
มีให้เช่าเป็นหน้ากากอนามัยที่บวกกับมนต์คาถาเข้าไป
ของหลวงพี่น้ำฝน นับปัดตลอด อ๋อ ค่ะ
คือนอกจากการไอจามแล้วมันจะมีความสบายใจ
เพราะมันมีมนต์คาถามีบทอะไรต่างที่เขาลงยันเอาไว้
ลงตรงนี้เลยนะตรงที่หน้าเลยนะอยากเห็นแล้วอยากเห็น
ไปดูกันหน่อยปลุกเสกกันมาคุณผู้ชมเชื่อไหม

คือแบบเอาป้องกันตัวมันก็อย่างหนึ่งอะ
แต่บางทีมันต้องการป้องกันหัวใจ
ฉันเชื่อว่ามันจะทำให้ฉันปลอดภัย

นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดไผลล้อมครับที่นครปฐม

พิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
คาถาป้องกันสิบทิศธรรมจักรกปวัตนสูตร
ตำนานสิบสองตำนาน
พร้อมทั้งมีการปลูกเสกหน้ากากผ้ามัสลินนะฮะ

หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
พิธีปลุกเสกสวดกันอยู่สามชั่วโมงคุณ

แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้มีชาวบ้านเข้าไปหรอกนะ

ก็มีแต่พระสงฆ์ที่ร่วมพิธีนะครับ

ปลุกเสกถือว่าเลิกคือเมื่อวานเนี่ยเลิกคือเสาห้า

เสาห้าเนี่ยมันเป็นดาว
ดาวเสาเป็นดาวแห่งความเข้มแข็ง

หากมีการประกอบพิธีพุทธาพิเศษ

แคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้านะ
วัดเองก็เลยไม่อนุญาตให้ประชาชนไปร่วมพิธี
ก็จะมีเพียงพระสงฆ์มีทางพรามต่างนานาไปร่วมกันไม่กี่รูปหรอก
แต่ว่าแต่ละรูปเองก็นั่งห่างกัน
ขั้นต่ำก็หนึ่งเมตร นะไปฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ ค่ะ
วันนี้เป็นวันสำคัญที่เขาเรียกกันว่าเสาห้า
ซึ่งปรากฏการณ์จะมีไม่บ่อยนัก
ก็เลยถือโอกาสนั้นก็จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์ทั้งหมด
แล้วที่สำคัญหน้ากากผ้ามัสลินเนี่ยก็จะนำเข้าสู่ในการสมโภช
เพื่อเป็นฝันและกำลังใจเสาห้าเป็นวันที่แข็ง
เป็นวันที่แข็งเป็นวันมงคลที่จะประกอบพิธีเรื่องด้าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมงคลต่างนานโดยเพราะวัตถุมงคล
หน้ากากผ้าอนามัยเนี่ยมันขาดตลาดจริงแล้วก็มีราคาแพง
กรอบกับ ผ้า มัสลินเนี่ย มันสามารถเนี่ยซักได้เป็นร้อยร้อยครั้ง
และแถมถ้าท่านไม่ใช้ก็นำไปเป็นมงคลวัตถุอีกได้อีกนั่นเอง
มันก็คือขวัญและกำลังใจแล้วก็ ประหยัดงบประมาณในการที่จะดำเนินชีวิต
บรรยากาศที่วัดนะเมื่อวานตลอดทั้งวันนะประชาชนสนใจเดินทางไปเช่าไปสั่งจองกันเยอะเลยครับ
เมื่อวานนี้วันเดียวนะฮะมีคนเดินทางไปสั่งจองที่วัดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
โดยเปิดจองร่วมทำบุญราคาชิ้นละห้าสิบเก้าบาท
ส่วนหน้ากากผ้าแบบนี้รุ่นนี้จะมีห้าสีก็จะมีสีขาวยันก็จะเป็นสีทอง
ถ้าเกิดเป็นผ้ายันสีพระทิเบตนะฮะตัวยันเองก็จะเป็นสีทอง
ส่วนถ้าเกิดเป็นผ้าสีเขียวตัวยันก็จะเป็นสีเงินที่ลงอัคระอะไรแบบนี้นะฮะ
ถ้าเกิดเป็นผ้าสีส้มยันก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้เขียวไหมเขียวกับตัวยันก็เป็นเงิน
ถ้าเป็นส้มนี่ก็เป็นสีน้ำเงินตัวยันนะฮะ
ถ้าเกิดเป็นผ้าสีเม็ดมะขามตัวยันก็จะเป็นสีเงินอันนี้นะครับ มีหนึ่งท่านคือนางสาวกรปวีนะฮะเดินทางไปเดินทางไปจากกรุงเทพนะไปสั่งจองเก้าชิ้นเอาไปใช้เองแล้วก็ไปให้คนในครอบครัวนะซึ่งหน้ากากอนามัย
ตอนนี้เขาก็บอกว่ามันก็หาไม่ได้เนอะไอ้หน้ากากอนามัยธรรมดาที่เราใส่กันอยู่เนี่ยมันหาไม่ได้
ที่มีขายอยู่มันก็แพงกล่องหนึ่งก็เจ็ดร้อยแปดร้อยใช้ครั้งเดียวก็ต้องทิ้ง
ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อราคาถูกกว่านั้นได้นะแต่ว่าหน้ากากแบบนี้คือเช่าบูชาไม่สูงมากแล้วมันก็ซักได้
แล้วก็ถือว่าเงินนั้นก็ทำบุญก็เลยเออก็เลยเดินทางมามาสั่งจองมาเช่าไปนะครับ
หลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่าอยากจะฝากไปถึงญาติโยมนะที่อยากสั่งจองนะนะฮะแนะนำว่าสั่งจองออนไลน์
ไม่ต้องเดินทางมาเพราะว่าเขาให้กักตัวอยู่บ้าน
คุณจะได้ปลอดภัยเดี๋ยวจะจัดส่งให้ทางออนไลน์แทน
ปลอดภัยกว่าเรียกได้ว่าปลอดภัยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ

ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือของเราด้วยนะคะ
ภัยวันแสงสุนทรอยู่กับเรามา๑ชั่วโมงเต็มค่ะ
หลังจากที่เราขอให้คุณผู้ชมบอกพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนไข่แพง
อันนี้แพงจริงเวียงป่าเป้าเชียงรายค่ะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะฟองละห้าบาทถึงหกบาทนะ

นี่ถ้าเอาไปทำไข่เจียวไข่ดาวนี่จะเท่าไหร่
โอ้ฝากในอำเภอหน่อยนะคะเวียงป่าเป้า